พี่ป๋องหมอเพื่อนและน้องเชอรี่
ไปพบกับผู้ประกาศทั้งสามท่านของเราในวันนี้ดีกว่านะครับ
คุณใบตองคุณพิซซี่และคุณกอล์ฟครับผม
ผมพูดตรงๆนะผมเห็นแววของ ใบตอง อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อเอ้ยอ๋ออ๋อเออผมไม่เอา

โอ้โห โอ้โห โอ้ยตายเอ้ย
หนูยังมีประโยชน์อยู่ป้ารายการ ค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง